จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่จอมคุยกับจอมขวัญค่ะ
เจอกันทุกวันเสาร์สิบโมงเช้านะคะ

เพราะว่าเราเฉลยแขกรับเชิญตั้งแต่ อี พี ที่แปดแล้วนะคะ
ว่าแขกรับเชิญ อี พี ที่เก้านี้มายังไงวะ
มาเจอกันยังไงไม่ทราบ
เจอกันไงไม่ทราบแต่ว่าเขาอยู่แก๊งรับทราบนะคะ

จอร์จปรีโรจน์เกษมสารสวัสดีค่ะจอร์จ

ฮะอะไร อะไรอะไรผม ผมติดติด

เหรอคะ พี่ อ่านถูกใช่ไหม ใช่ ครับ ใช่

มันจะมีช่วงหนึ่ง Google ชื่อกับนามสกุลผมผิด
อ๋อเอาไงดีเราเอาไงกับเขาดี

จอร์จ พาพี่เข้ารายการหน่อยเร็ว ครับ
ผมไม่ เคยถ่าย รายการอะไรที่ไม่ไม่เปิดกล้องแต่ว่าใช้แต่เสียงครับ วัย รุ่นตีวะ

เราคุยกับจอร์จผ่านโปรแกรมค่ะคุณผู้ฟังค่ะแต่ว่าก็เห็นหน้าจอร์จอยู่
แต่จริงๆดิฉันไม่ได้มองหน้าจอร์จเลยนะคะดิฉันก็มอง figure ข้างหลังจอร์จไปเรื่อยๆ

เดียวกันถูกไหมคะ ตอนติดต่อมาผมแบบ ตื่น
ทำไมล่ะพี่รู้สึกแบบว่าเป็นไงพี่เป็นคนรุ่นที่ไม่น่าจะคุยกับจอร์จได้แล้วรู้เรื่องใช่ไหม?
จอร์จเป็นไงคะ สุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพจิต สุขภาพการเงินค่ะ

เราไม่มีช่วงแบบว่าจิตตกกังวลเครียดต้องแก้ปัญหา
ประเมินสถานการณ์ไม่ถูกเลยเหรอ?
มีเป็นปกติแหละครับพี่ความเครียดอะเนาะแล้วก็เรา เขาเรียกว่าไงอะ เราบริหารด้วยอะเนาะมันก็แน่นอนอะ ความเครียดหนีหนีหนีหนีไม่ค่อยพ้น อา
เราไม่ค่อยมีปัญหากับมันนะ
คือเนื่องจากเราเจอปัญหาในในชีวิตการทำงานมาอยู่หลายละรอกอย่างนี้ป่ะ

โควิดไม่ถือว่าใหญ่กว่ากว่ารอบอื่นเลยเหรอคะ

จบรายการเลยแล้วกันจอร์จ เออ

คือเอ่อการทำงานผม

เยอะแยะมากมายอะเนาะ แล้วก็ถ้าจะเอาในเรื่องแค่ตัดมาเฉพาะเรื่องบริหารแล้วกัน
ไม่นับเรื่องดราม่าไม่นับเรื่องแบบ ซุบซิบ นินทาของโซเชียลตรงตรงนั้นตัดไปนะอืม อืม
ไม่มีผลอะไรใดๆเกี่ยวกับการบริหาร อาจจะด้วยว่าสายงานของเชิงธุรกิจเอยเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบมากนะครับ อืม
เดี๋ยวค่อยขยายความแล้วกัน แต่ว่า ในแง่ของบริหารเนี่ย ผมผ่านจุดที่มันแบบจะเจ๊งไม่เจ๊งแหล่มาเยอะแล้ว ค่ะ
จุดที่แบบ ตังบอก็หมด ตังกูก็หมด คือเงินแทบจะหมดบัญชีมาแล้วไม่ได้เกิดเพิ่งตอนโควิดหรอกตอนนั้นไม่ต้องพึ่งใครก็สามารถจะหมดบัญชีได้
ใช่คือเราผ่านจุดที่ เราไม่รู้ว่าจะต้องไปตบไหล่น้องที่ออฟฟิศแล้วบอกว่าเฮ้ยมึงแบบ ดูงานอื่นบ้างเผื่อไว้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
คือเราผ่านจุด นี้มาประมาณสี่ห้ารอบพี่ อืม อ่า แข็งแกร่ง มันไม่มี คำว่าใกล้เจ๊งกว่านั้นแล้วผมว่า ใช่ ไม่ตื่นตระหนก
แสดงว่าช่วงโควิดนี่คือไม่ไม่มีไม่มีที่แบบปริ่มบัญชีแบบว่าจะหมดจะหมดจะหมดเลยใช่ไหม ไม่มีครับพี่
แล้วมันเป็นยังไงอะช่วงนั้นมันเป็นยังไงช่วงที่ทุกคนแบบไม่รู้อนาคตตัวเองของจอร์จเป็นยังไงคะ ตอนนั้นเนี่ยเอ่อผมผมผมอัปเดตล่าสุดแล้วกันสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งมาเคยฟังแล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่า
รับทราบทำอะไรอะไรยังไงแล้วกันนะครับพี่ครับ คือรับทราบเนี่ย เราเรียกกันว่าช่องรับทราบแล้วกัน ค่ะ
รับทราบเนี่ยอยู่ YouTube มาก่อน ก็เป็นช่องที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์ทำรายการนั่นนู่นนี่มาตลอดนะฮะ ค่ะ
วาไรตี้อยู่ในช่องเดียวมีหลายรายการ แล้วก็ตอนที่เราอยู่ YouTube เนี่ย แน่นอนเงิน เงินมันไม่ได้เยอะมากเงินจาก YouTube อะ
มันไม่สามารถ ที่จะแบบ handle บริษัทที่มี สิบ คนได้ ฉะนั้นแล้ว เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ผลิตรายการไปเรื่อยๆ อืม อืม
เพื่อ เพิ่มฐานคนดูไปเรื่อยๆ พอเพิ่มฐานคน ดูมีตัวเลขแล้วก็ตัวเลขไปขายสปอนเซอร์ แล้วมีรายการเกี่ยวกับทำอาหารแล้วก็ไปขายสปอนเซอร์ที่เป็น Product ด้านอาหารขายนมขายน้ำตาลน้ำปลาอะไรก็ว่าไปนะครับพี่ค่ะ ค่ะ
แล้วเรา ก็เอาเงินจากสปอนเซอร์เป็นก้อนหนึ่ง มาค่อยๆใช้ จ่าย น้องๆ จ่ายค่าเช่า จ่ายค่าไฟ จ่ายค่าน้ำซื้อโน่นซื้อนี่พัฒนาอะไรไปค่ะ อืม
ซึ่ง เอ่อตอนอยู่ YouTube มาเนี่ยก็ ก็จะ statement ก็จะขึ้นขึ้นลงลงเหวี่ยงเวียงเงี้ยแหละครับ พอได้เงินมาเจ้าหนึ่งก็อะมีเงินมา แล้วค่อยๆลด ค่อยๆหมดไป
แล้วก็รอเจ้าหน้าฮึบ ก็เหมือนเป็นแรงทำให้ฮึบไปเรื่อยๆได้ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละคือจุดที่ผมบอกว่าผมผ่าน คำว่าจะเจ๊งจะเจ๊งอะมาหลายทีแล้วรับทราบอะ
คือหมดบัญชีกลางก็หมดบัญชีกูก็หมด แล้วเป็นเดือนสุดท้ายที่จะมีตังค์แล้ว แล้วมันก็จะเหมือนโชคชะตาแกล้งเราอะพี่พี่นึกออกไหมแบบ เหมือนเทวดามาชี้บอกเฮ้ย กูไม่ให้มึงเจ๊ง อ๋อ อ่าอ่า
ก็จะต้อง มีลูกค้า client มาเจ้าหนึ่งจ้างฮึบ ต่อฮึบต่อ ทีนี้พอมันผ่านไปสักสามปีเริ่ม cancer cancer แบบว่าคือผมเริ่มเครียดเครียด อ๋อ อ่า อ่า
แบบเครียดมากจนจนเรารู้สึกว่า ถ่ายอะไรมันก็ไม่สนุกแล้วอะ เราเองยังไม่สนุกเลยใช่ไหมถึงจุดนั้นอะ ใช่พี่แล้วด้วยด้วยความเป็น คอนเทนต์ออนไลน์อะเนาะ คนเขาไม่อยากเห็นเราเครียดอะ อ่าเขาต้องการอะไรที่เขาเข้ามาดูแล้วเขาก็ catch มันง่ายๆแล้วก็เฮ้ยสนุกเฮฮาได้สาระอะไรกลับไปทีนี้ผมเริ่มเครียดหลายๆเดือนสะสมเข้ามากๆมากๆมากๆอะ มันก็เหมือนกับ เป็นโอกาส
อันดีละมั้งที่ ผมอะรับงานด้านเกมอะมาครึ่งขาอยู่แล้วมาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่ก่อนรับทราบแล้ว ผมก็เลยจะมี connection อยู่ด้านเกมบ้าง จน มันจะมีแพลตฟอร์มหนึ่งเขาเรียกว่ามันชื่อว่า Twitch Twitch เนี่ยมันเป็น แพลตฟอร์มไลฟ์เกมอย่างเดียวมาก่อนตลอดเลย อย่าง YouTube ก็คือ Google ใช่ไหมครับ Twitch ก็คือ Amazon อา อา อืมอืมค่ะอา อ่า จนอ่าเขาตีกันเมืองนอกเนี่ยเขาตีกันนิดหน่อย Google กับ Amazon เขาตีกันนิดนึง ทีนี้ เขา
ก็จ่ายแบบตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นตอนโอ้ตอนนั้นผมผมคิดแบบผมไม่เคยตัดสินใจอะไรยากที่สุดขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยว่าจะไปไม่ไปจะไป ไม่ไปเนี่ย เราก็ เราก็กางดูเลขพี่ว่าแบบว่าเฮ้ยกูอยู่ YouTube มาสามปีเนี่ยนะ ทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยผลประกอบการแม่งได้เท่าไหร่บ้างวะเฉลี่ยออกมาแต่ละเดือา อา อนได้เท่าไหร่บ้างวะ แล้ว ก็เอาสัญญา Twitch อา

รู้ว่ามันจะได้ไม่ได้อะ เราเลือก stable มาก่อน แล้วก็ผมมา เจอข้อดี ทีหลัง ตอนตัดสินใจแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่ออยู่ YouTube เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ กูก็ทำ รายการเนี่ยกูก็ถ่าย มา Twitch เนี่ยคือแปลว่ารายการเนี่ยไม่ต้องมีสปอนเซอร์เลยทั้งปี เพราะเพราะเอ่า มั่นคงก่อน ค่ะ อืมพราะเรารู้เราเป็นคนดูด้วย เราเป็นเราเป็นทั้งคนทำเราเป็นทั้งคนดูอะบางทีเราก็รู้สึกแบบ awkward นิดนึงนะแบบดูคลิปที่แบบอ่า
เฮ้ยสุดท้ายแล้วเขาเขาอ๋อเขาขายแบบนี้เหรอ บางทีก็มีนะบางบางคอนเทนต์ก็จะรู้สึกแบบกูโดนแทงข้างหลังป่าวะมันดูโดนหลอกหลอกมานิดๆอะ
เหรอวะเดี๋ยวเราควรจะคิดตามจอร์จปะวะ
ไปเชื่อจอร์จได้ป่าวะเนี่ย

เออคือมันเป็นแบบ มันเป็นแบบตอนนั้นในในในเรื่องอะนะ
มันก็ เป็นพระเอกเนี่ย ฟอร์มทีมกับมหาเศรษฐี
ทำเป็นแบบพระเอกเป็นนักขับเก่งมาก อ่า
แล้วก็มัน มันก็นั่งคุยกันว่าแบบว่าเนี่ยมีนายทุนมาทำให้ อ่า
แล้วทีมของเราเว้ยเสื้อไม่ต้องมีโลโก้โคตรเท่ อ๋อ

สมมุติว่า เราย้าย ตอนนั้นนะผมคาดคะเนเลยว่าคนดูน่าจะหายไปสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
อืม แล้วเป็นไงคะ ก็ไม่ถึงขั้นนั้นพี่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่า อืม เราคิดอย่างนี้ว่าสมมุติว่ามันหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขายังดูยังได้ดูรายการเราอยู่เนี่ย
ใน YouTube ตัดทิ้งไปไม่มีใครได้ดู แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเรามั่นใจได้ว่า
Contract ห้าปีเนี่ย เราแม่ง ไม่ต้องหยุดทำคอนเทนต์เลย
เราได้ทำคอนเทนต์ตลอดเวลา แปด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปอะอืม
สมมุติว่าวันหนึ่งเขาคิดถึงเราอะ เขามีให้ดู เยอะแยะมากมาย
ถ้าเขากลับเข้า มา แต่ถ้าเราไม่ย้ายไป Twitch อะ อ่า
เราไม่รู้เลยว่าเราตายเมื่อไหร่ เออนึกออกเลย
จอบอกว่าตัดสินใจยากที่สุดใช่ไหม ใช่
แล้วก็ ก็นึกขอบคุณตัวเอง จนถึงทุกวันนี้ อ่า
เพราะว่าโควิดก็ที่เรารู้สึกว่าเราไม่เอฟเฟกต์อะไรมากก็เพราะว่า ส่วน

เอ๊ะเดี๋ยวถ้าถ้าสมมตินับไปเริ่มกับ Twitch เนี่ย
จอร์จปี สองพันยี่สิบ ปี หกสาม เนี้ยเป็นเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้สองปีกว่าครับ ประมาณนะพี่ สอง

ในส่วนของการตัดสินใจนะการตัดสินใจวันนั้นก่อนที่จะแบบเฮ้ยเอาอย่างนี้แหละ
คนในบริษัทมีกี่คนนะคะณตอนนั้นณตอนนั้นสองปีกว่าที่แล้ว
เอาตอนนั้นที่ช่วยกันคิดเนี่ยจริงๆก็จะประมาณสัก สี่ห้า คนพี่
อ่า ทุกคนเห็นไปในทางเดียวกันหมดไหม
เออก็ ไม่

หรือใช้เสียงกูคนเดียวนี่แหละ
เสียงส่วนใหญ่คือ มึงอยู่ตรงนั้นน่ะ มึง รู้เยอะที่สุดแหละ ตามมึง
คือที่จอร์จบอกเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาวะของการจะมีเงินไม่มีเงินอยู่ไหวไม่ไหวเนี่ย
เคยเจอมาแรงกว่านี้อยู่แล้วและหลายครั้งด้วย

ก็ในจังหวะที่ ที่ผ่านมาช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาที่เจอโควิดกันเนี่ยว่าบางคนเนี่ยรายได้หายไปเลยจอร์จเนี่ยการตัดสินใจมันล่วงหน้าเผื่อไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณอยู่ตรงกลางเส้นทางที่ความมั่นคงที่คุณเลือกถูก
เพราะฉะนั้นจอยก็แบบสบาย

จอยกินอะไร เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก

เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ถ้าถ้าพูดถึงตอนนี้เท่ากับว่าจอร์จมีความมั่นคงมากขึ้น มีความสุขในการทำงาน เพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องสั่นสะเทือนว่ากูจะมีเงินในบัญชีหรือเปล่า

แล้วโมเดลโมเดลต่อไปมันคิดภาพต่อไปไหมว่า
หลังจากที่แบบถ้ามันหมดสัญญากับ Twitch แล้วเป็นยังไง

มึงเป็นใครก็ต้องฟังมึงอย่างนี้ใช่ไหม
ห่วงแค่ว่าถ้าเกิดเราอยากที่จะขอเพิ่มอันนั้นน่ะอาจจะยาก
เกื้อหนุนให้ธุรกิจเราละมั้ง

แล้วก็ถ้ามีเงินจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตมีอุปกรณ์พร้อมก็จะหันหาทุกอย่างที่เป็นออนไลน์ใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าคนทำงาน

จอร์จก็ได้เรื่องของโควิดในการเป็นไอเดียในการทำรายการใหม่ขึ้นมารายการหนึ่งที่เป็นรายวันใช่ไหม
ผมไม่ได้ได้ไอเดียนี้จากภาวะโควิด

มันมันคือหินแทบจะที่สุดของหินแล้วล่ะ
แล้วที่ผ่านมาผมกับเพื่อนเนี่ยคืออยากทำมาก
แต่ว่าจนแล้วจนรอดคิดคำนวณยังไงวางแผนยังไงเนี่ย
ยังเกิดไม่ได้ ถ้าเกิดได้ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพี่ ขอขอโทษขอโทษจะจะแทรกจอร์จเพื่อถามว่า
ทำไมถึงรู้สึกว่าการทำเนื้อหารายวันมันเป็นแบบสิ่งที่แบบ
มันท้าทายแล้วต้องทำให้ได้อะเพราะอะไรอะ
อืมเพราะว่ามันยากจริงครับพี่
แล้วทำไมเราคือไอ้ความยากของการทำรายวันมัน
มันยังไงมันท้าทายความสามารถของทีมเราหรือยังไง

ไม่รู้สึกว่าแบบเราโดนท้าทายจากความเผาของงาน
ความแบบ ทำส่งส่งไปให้มันเสร็จของงานเหรอ
คือมันมันยากมันยากตรงนี้เนี่ยแหละ
ตรงที่มัน เหมือนกับเฮ้ยเราก็ขึ้นหลังเสือในระดับหนึ่งนะอืม
ถ้าจะทำแค่ถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็เอาฟุตมาเรียงกัน
มันก็ ไม่รู้ทำทำไม
แล้วก็ เจ็ดวันอะโคตรง่าย สามสิบ วันก็ยังโคตรง่าย
แต่ลองแบบไตรมาสหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยผม
แล้วก็ เดี๋ยววางแผนแล้วก็จะทำเป็น สามร้อยหกสิบห้า วัน อ่า อ๋

คือ ในมุมคนทำมันยากจริงๆนะพี่ ย
วัน น่ะแม่งโคตรง่าย เลยเจ็ดวันแม่งโคตรง่าย ยากสิ ยากมา

เจ็ดวันคือ พี่สามารถวางแผนการถ่ายได้ทุกอย่าง อ่า

ตื่นวันแรกฉันจะกินร้านนี้
เย็นวันแรกฉัน จะทำอันนี้ เออ

ก็เริ่ม หินอยู่เริ่มหินมาก อ่า อ่า

ลอง ลองผมเอ่อเรียกว่าไงอย่างอย่างเนี่ยพักหลังมาเนี่ยผม
หัดทำกาแฟเว้ยพี่ หัดทำ cold brew แล้วก็เริ่มพอพอเราอินมาก อ่า อ่า
ใช่ไหมแล้วเราก็อยู่แต่บ้านทุกวันเราก็ถ่ายตัวเราที่อยู่ในบ้านทุกวันอ่า
เนี่ย แน่นอนอะพอเราอินกาแฟหนักปุ๊บเนี่ยกาแฟแม่งก็จะรั่วเข้าไปใน
คอนเทนต์เรา อย่างเนี้ยื ผ่านผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งที่แม่งมี อ ม
กาแฟทุกวันเลยกูก็เริ่มด่าตัวเองแล้วว่าเฮ้ยอ้วน มึงถ่ายกาแฟเจ็ด
วันแล้วนะเฮ้ย มึงเบื่อยังวะคือแบบ กูยังรู้สึกเลย แล้วคนดูเขาจะดู
กูเหรอวะอย่าง นี้เหรอ ใช่แล้วคนดูแม่งต้องเบื่อเร็วกว่ามึงอีกนะ
อ้วน เออ เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งคุณภาพอะพี่ที่มัน มันมันคือวัดกึ่น
ครีเอทีฟเลยอะแล้วก็การทำ daily อะพี่มัน ไม่ธรรมชาติจริงอะ ทำไม่ได้
อ่า เพราะว่า Daily Vlog เนี่ย มันไม่เหมือนกับการทำ คอนเทนต์ชิ้นหนึ่งปกติ Daily
เนี่ยคืออันอันนี้อันนี้ผมพูดในฐานะที่ผมเป็นคนดูด้วยนะ
ผมเป็นคนเสพ งานประเทศนั้นประเทศนี้ดูช่องนั้นช่องนี้อะนะ มัน personal ค่ะ
ออกไปมากๆอะ การที่คนแม่งจะตามเราได้อะ หรือว่าเราจะเลือกตาม อ่า
ใครอะก็คือเราเลือกตามเพราะ personal ของเขาไม่ใช่เพราะ
คอนเทนต์เขา พี่ขวัญน่ะถามแต่จอร์จจะบอกไม่บอกก็ได้เพราะมันอาจจะแบบ
เป็นเรื่องของแผนงานธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องแชร์นะคะ
ก็คือว่าถ้าสมมติที่บอกว่าจะทำสามร้อยหกสิบห้าวันอะ
วางแผนไหม หรือธรรมชาติเลย อืมเลยวันเลยโควิดไดอารี่
วันที่หกสิบมาผมก็รู้สึกว่าวางแผนคร่าวๆก็พอละ
อ่าแล้วก็ปล่อยตัวไป ตามชีวิตเรา
คือผมว่ามันอยู่ที่คอของเรามากกว่า
ที่เราจะนำเสนอออกไปอะถ้าเกิดเราทำทุกอย่างธรรมชาติแล้วเนี่ย
Wanna be ใครเป็นเราเป็นเราออกไปจริงๆอะเราก็ปล่อยตัวไปเลยพี่
เป็นในสิ่งที่อยากทำ ทำในสิ่งที่อยากเป็น
เฮ้ยการการการทะลุกำแพงแบบนี้ออกมานี่มันยากไหม

เราเรา บุคลิกของทีมเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเป็นคนที่แบบ
เป็นเรื่องปกติที่จะให้ใครตามชีวิต
เป็นเรื่องปกติที่จะให้ใครเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัว
แต่ละคนมีไม่เท่ากัน อีกพี่มันไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
แล้วจอร์จอะเอาเอาตัวจอร์จก็ได้จอร์จพูดพูดแทนตัวเองอะใช่
คือแบบจอร์จเป็นคนแบบโอเคกับการที่ให้คนเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัว
ในเวลาส่วนตัวมุมส่วนตัวเพื่อให้เขาตามเราไหม
มแต่ว่ามันก็ไม่เชิงถึงขั้นว่าแบบ

แต่ว่าอาจจะด้วยว่า ตั้งแต่เราย้ายมา Twitch เนี่ย คือไลฟ์บ่อยมาก
เราก็ไลฟ์ทุกวันวันละสี่ห้าชั่วโมงอ่า
ฉะนั้นแล้ว ไอ้การนั่งไลฟ์มันฝึกเราเรื่องของ เราไม่ต้องแสดงเป็นใคร
เพราะเราแสดงเป็นใครทุกวัน สี่ห้า ชั่วโมงไม่ได้

อันนั้นมันก็เลยเหมือนกับแบบว่าฝึกเราเรื่องนี้มามั้ง

แล้วแก้ไขณวันนั้นหรือวินาทีนั้นยังไงอะ
ก็โทรไปบอกเฮ้ยอิดมึงถ่ายเยอะๆหน่อยกูเหนื่อย
ไม่ทำอะไรทำตัวเป็นภาระเพื่อน เออดีว่ะ มันมันต้อง

ต้องมีแบบเออทดผัดกันทดเกียร์พี่ เอ
เข้าใจเข้าใจขอขอกูผ่อนหน่อย

ใช่เพราะ ว่าเพราะว่า แต่แต่ละคนก็จะ มีงานส่วนตัว อยู่ ด้วยซึ่ง ซึ่ง เออ อ่าใช่
แล้วแล้วบางวันบางวันผมมีงานต้องไปถ่ายอะไรสักอย่าง ที่เป็นที่เป็นงานส่วนตัวผมอย่างเงี้ย
ผมก็จะหายไปเลยหนึ่งวัน แล้วแปลว่าวันนั้นเนี่ยผมจะถ่ายที่เป็นโควิดไดอารี่เนี่ยนิดเดียว
ถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าผมรู้ล่วงหน้า ผมก็จะบอกคนอื่นไว้ก่อน ในระดับหนึ่งว่าเฮ้ยมึงวันนี้กูน้อยนะ
เฮ้ยแล้วไอ้แบบเฮ้ยมึงวันนี้กูน้อยนะบ่อยป่ะ

เออก็คือจริงๆเราก็ถ้าถ้าฟังแล้วจอร์จก็น่าจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่รอดโควิดมาได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนอะ
แบบคือชีวิตผ่านความ ผ่านความหวาดเสียวของการ มีตังค์อยู่อย่างเงี้ยนะ
หรือชีวิตผ่านการตัดสินใจที่แบบรุนแรงมาพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้น ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ ยังยังมีทรงอยู่
ทีนี้เอาใหม่พี่หวันถามมุมอื่นบ้าง

เอามุมที่คุณเป็นประชาชนทั่วไปไม่ใช่เป็นผู้ประกอบการออนไลน์ที่ต้องแบกรับภาระพนักงานสิบชีวิตผ่านโควิด

ดูทุกคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการสัมภาษณ์นายแพทย์
Panic panic จริงๆคือผมเป็นคนเกลียดการไม่สบายมากผมกลัวมาก
ผมกลัวจนถึงขั้นว่าผม ผมเป็นคนหนึ่งที่พกสบู่ใส่กระเป๋าแบบ

กระเป๋าหิ้วต้องมีสบู่ขวดเล็กมาเป็นปีแล้วพี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังจอร์จเอา
กระเป๋าขึ้นมาใหม่ใบเมื่อกี้เอาขึ้นมาใหม่ ทำไม

ยู น่ารัก

เขาไปเป็นกระเป๋าแบบเป็นกระเป๋าทรงปากกว้างค่ะคุณ
ฟิตเนสอะเอ อกระเป๋าทรง ปากกว้างใช่ ใช่ ใช่

คือเคยเป็นคนที่ไม่สบายบ่อยมาก
จนพอชีวิตเริ่มทำงานแล้วรู้สึกว่า
การไม่สบายครั้งหนึ่ง cost มันเยอะมหาศาลเหลือเกิน
สักปีที่แล้วมั้งไปเจอเมืองนอก
ของของญี่ปุ่นเป็นสูตรคนญี่ปุ่น
คือล้างมือบ่อยๆ แล้วก็กลั้วปากเวลาถึงบ้าน
ก็เลยพกสบู่พกสบู่ติดตัวแล้วก็เป็นคนบ้าล้างมือฟอกสบู่มาก
อยู่แล้ว อันนี้เป็นมาอยู่แล้ว
โชคดีที่แบบเออไม่ต้องปรับตัวเรื่องนี้
ใช่ครับ แต่ก็ยัง คงเป็น panic อยู่ดี เป็นคนกลัวการไม่สบาย เออ
ก็แบบ เชี่ย ตัวมันร้อน หันไปถามแม่ ร้อนปะวะ
เชี่ย ฉันว่าแม่งร้อนว่ะ
เออจอร์จพี่ว่าจอร์จจอร์จก็ไม่สบายแล้วแหละตอนนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นที่กายอะ

ไม่แต่พี่เป็นเหมือนจอร์จนะพี่ตั้งแต่ก่อนมีโควิดพี่เป็นคนพี่ไม่ได้พกสบู่
คือพี่พกทุกสรรพสิ่งที่สามารถจะพกได้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเว้ย

แล้วพี่อะไม่มีปัญหาเรื่องตอนหาซื้อของพวกนี้เลยตอนที่เขาเริ่มขายเพราะว่า
อยู่ แล้วเออ ไว้อยู่แล้ว

คือเราไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้ซื้อตุน
เราซื้อแบบคนใช้ไอ้ ใช้ ไว้ ปกติ แล้วก็ใช้ เออใช่ พอเจอ

คือจอร์จเป็นคนกลัวไม่ส บาย Panic
ใช่ผม ผมpanic ไปราวๆ รักษาความสะอาดอยู่แล้ว
สามอาทิตย์ เพราะว่าตอนนั้นเขาก็มีคนบอกแล้วว่า
ถ้ากักตัวก็คือ สิบสี่ วันใช่ไหมครับ
ประมาณสามอาทิตย์ แล้วก็เริ่มคลายลง
เออแล้วเวลาตามข่าวสารรู้สึกไงตอนนั้น
สับสนมันพอเห็นทิศทางไหมว่าแบบเราจะไปยังไงอะไรเงี้ย
ก็ รู้สึกสับสนรู้สึกกลัว แล้วก็รู้สึกเอ่ออยากที่จะ ปิดบ้านไม่ให้ใครออกไปไหน
ไปแบบทุกคนอย่าไปเสี่ยงมาอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกอย่างนั้นมาก
เพราะว่าคนเพราะว่าบ้านผมอยู่ประมาณแปดคน
พ่อผมนี่คือชิลสุดชิลเบอร์สุด
แล้วคนที่นอยเบอร์สุดนี่คือจอร์ดป่ะ?
ผมกับแม่จะนอยมาก
คุณพ่อที่บอกว่าชิลสุดนี่เป็นไง?
พ่อก็ ออกไปวิ่งพี่
อยากให้เห็นหน้าจอตอนตอบค่ะคุณผู้ฟัง
ไปวิ่งครับพี่ แล้วให้พ่อเข้าบ้านปะวะ
แล้วพ่อก็ไม่ กินร้อนช้อนกูด้วยเออ
พ่อช้อนกูแต่ช้อนกูทุกจานเลย
พี่อันนี้อันนี้เหมือนเผาพ่อเฮ้ย
ถ้าเตี่ยดูขอโทษแต่อันนี้เล่าสู่กันฟัง เฉยๆ อะเดี๋ยว

พี่ผมมันก็ไม่กินข้าวกับที่บ้านนะ
พี่ผมกินก่อนกินแยกเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือพ่อผมเขาก็จะมอง fact แบบ fact มาก

ส่วนพอเนี่ยผ่านไปสามอาทิตย์
พอเริ่มสติสัมปชัญญะเริ่มมา
ตัวเองเริ่มคลายลง เริ่มเครียดน้อยลง
หลังจากนั้นไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ

ไม่มีปัญหาที่จะต้องแบบอยู่ในบ้าน

บริหารเพื่อนเพื่อนฝูงพนักงานกันยังไงคะ
ก็ประชุมกันครับ ประชุมทุกวัน

อันอันเนี้ยผมว่าเป็นปัญหาที่ ทุกองค์กรน่าจะเจอนะ
เออทำไมมันไม่ work ใช่ป่ะผ่านโปรแกรมอะไรพวกเนี้ย
ไม่ work อะสุดท้ายแล้วมันพูดกันแค่ไม่กี่คนอะ
ไอตัวที่พูดก็พูดพูดพูดพูดพูดไปเหอะ

และไอ้ตัวที่ไม่เคยพูดเวลาเจอหน้ากันพูดไหม?

ใช่พี่โอ้แล้วไม่ต้องพูดถึงไอ้นี่เลยพี่
เออเออเอาเอาเรื่องนี้สักหน่อยดิเอาเรื่องนี้สักหน่อย
ผมไม่เคยไปดูนะแต่ผมก็คิดว่าเขาก็คงมีถามบ้างแหละ

คือกูเป็นเด็กเกเรมาก่อนอะ

องค์กรก็เหมือนกันไม่ meeting ก็ไม่ได้ แต่ก็ต้อง meet อืม
เอ้ยเออจอร์จ ครับ พี่หวันถามเพิ่มหน่อย
เช่นเฮ้ยถ้าเลือกที่จะประชุมผ่านทางออนไลน์ได้หรือเลือกที่จะสื่อสารกันผ่านทางออนไลน์ได้
ไม่ต้องมาเจอกันก็ได้ประหยัดค่ารถประหยัดค่า แอร์ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ย

อันเนี้ยผมว่า แล้วแต่แล้วแต่องค์กรแหละ แล้วแต่วิธีการทำงานแต่ละที่อะ บางที่ก็ work นะพี่ ก็แปะแล้วเพื่อน
แล้วเพื่อนคนอื่นคิดอย่างจอร์จปะในบริษัทอะ เอ่อ
เอาอิดแล้วกัน เพราะว่าหลังหลักหลังหลังหลักๆเนี่ย ผมกับอิดบริหารอะ
อิดอยากชวนทำอยากลองทำมันเป็นปีละแต่ว่า อืมเท่าที่ผมคิดคำนวณดูพี่
จริงๆสายงานการทำรายการ ทำได้นะ

Quality ไม่ได้ drop ลง ไม่มี late ไม่มีล่าช้าอะไรจนน่าเกลียด อืม
มันทำได้ทำงานทำได้ จริงๆอะ work from home ไปอีกจนปลายปีเลย ก็ทำได้
แต่กูติดเพื่อนอะกูอยากเจอเพื่อนบ้างแค่นั้นเอง
โอ้ยนี่กูฟังมาทั้งหมดมันมาบอกว่ามันติดเพื่อนเป็นประโยคสุดท้ายเหรอวะเนี่ย
อนุญาตให้ไปกินน้ำกินท่าก่อนไปเฮ้ย ขอผม

ผมโตมากับการที่ผมไม่นอนบ้านเพื่อนเพื่อนก็ต้องนอนบ้านกู
คือเราจะต้องมีคำว่าเพื่อนอยู่รอบข้างเรา ตลอดเวลา
แล้ว ก็ แต่ดันเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน ค่ะ

พี่จะเจอปัญหาคล้ายจอร์จเว้ยอันนี้แลกเปลี่ยน
คือพี่เป็นคนแบบไม่ชอบออกไปข้างนอกแล้วไปเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือถ้า ไปก็จะไปเป้าเราแล้วก็แบบไปเออเพื่อการใดการหนึ่งอ่าแล้วก็กลับ ใช่

เป็นคนไม่ชอบแบบ เออ เกลียดท่าชี้มันว่ะ เออ แล้ว พี่อะ เออ กูเห็น เกลียด คน ดูไม่เห็น
แล้วพี่อะคือไม่ได้ถึงกับติดเพื่อนแต่เราชอบแบบที่จะคุยเล่น
หยอกล้อสนุกกับเพื่อน เออ แล้วก็ชอบอยู่บ้าน ถูกต้องเลย
ไม่อยู่ไม่ไม่ให้ออกข้างนอกไม่มีปัญหาอ่า
แต่ว่าเฮ้ยมันก็อยากจะนั่งแบบมองหน้าเพื่อนแบบแกแบบนู่นนี่นั่น
หยอกล้อกันนั่งเล่นกันใช่ไหมคะ?

เออใช่ป่ะเออเป็นคล้ายๆกัน

ไงคนคนสับสนมาเจอกันแต่ว่าเราสองคน
คุณผู้ฟังก็จะไม่ได้อะไรหรอกนะคะก็ฟัง ฟังมาถึงตอนนี้ก็คงสามารถสรุปได้ว่า

คงคิดในใจแฮ่โชคดีแล้วแหละ ปล่อยสัญญาณเป็นพอดแคสต์อะ เออ
อะไรทำให้เรามีความสุขผ่านไปแต่ละวันได้บ้าง จากสภาพที่มันไม่เหมือนเดิมอืม

อีกอย่างหนึ่งก็คงอยู่กับที่บ้านมากขึ้น

ก่อนโควิดก็ผมก็จะเป็นคนประเภทแบบ
ได้เจอที่บ้านคือเที่ยง

ลงมา กินข้าวหนึ่งจาน อ่า

แล้วผมก็ไปแล้วผมก็กลับมา

แล้วผมก็ไลฟ์ต่อถึงตีสอง

แล้วชีวิตผมก็จะวนรูทีนแบบนี้มาตลอด

ในขณะที่คนที่บ้าน happy ไหม?

ปิดท้ายให้หน่อยจอร์จคะปิดท้ายให้หน่อยค่ะ

จอยว่าอะไรมันจะเปลี่ยนไปบ้างหลังจากที่

มันจะมีรอบสองรอบสามไหมนะ
สำหรับประเทศเราอะนะแต่จอยคิดว่า

เปลี่ยนไปหลังจากที่โควิดมันจางหาย
ไปจากอย่างน้อยก็ประเทศไทย

ผมว่าเราเก่ง

ทุกๆคนเลยเก่งเก่งในเรื่องของ

จากเดิมน่ะเราแทบจะไม่มีการบ้าน

มันได้เก่งอะ ผม ว่าถ้า อ่า

ผมว่าเราทุกคนก็ก็ก็ประเทศไท
อ่า แล้วส่วนตัวจอร์จล่ะคะ

ส่วนตัวความเป็นตัวเราที่มันจะ
เปลี่ยนไปหลังจากผ่านช่วงนี้ไปไหม
นอกจากพกสบู่ล้างมือจะพกสบู่อาบน้ำไหม

สภาพสังคมสำหรับผมมันมีการ
เปลี่ยนทุกอย่าง
อย่างมากคือ ยิงปืนวัดไข้

ใช่ครับเออแล้วผมว่าที่ทุกคนเก่งขึ้น
ต่อสาธารณะ การการ setting ใช่ใช่ครับ อืมอืม ร่วมกัน

กับคู่สนทนาหรือว่าการ

บรรทัดฐานใหม่สำหรับทุกๆคนส่วนมาก
คุณผู้ฟังค่ะนี่คือการพูดคุยกันนะคะ

จอร์จผู้ ผู้พาดิฉัน

งงๆพูดไม่รู้เรื่อง

สองคนนะคะ แต่ว่า

ได้สะเทือนมานักต่อนักแล้ว

ไม่มีใครและอะไรทำอะไรจอร์ดได้นะ

นะคะจะเป็นการพูดคุยกัน
กับใครคุณผู้ฟังติดตามได้นะคะ

เดี๋ยวลาไปพร้อมกับจอร์จเลยนะคะ จอร์จสวัสดีค่ะ

เราจะไป จะว่าเป็นยูทูบเบอร์ไหม

เราจะคุยกับสองคนนี้ในฐานะที่

พอเริ่มธุรกิจแล้วก็มาเจอภาวะวิกฤตเลย

แบบไหนแล้วก็เขาคิดว่า
หลังจากนี้จะต้องปรับตัวอะไรไหม
สำหรับธุรกิจที่เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ

ส่วนวันนี้ลาไปก่อนสำหรับจอมคุยกับจอมขวัญนะคะ